อีกหนึ่งคนนะครับที่ผมบอกว่าต้องเชียร์ก็คือรัชนกอินทนนท์นะครับการเดินทางไปแข่งขันที่ดูไบในซูเปอร์ซีรีส์
ส่งท้ายปลายปีแล้ว แล้วก็คัดมืออันดับ หนึ่งถึงแปด ของโลกเป็นของจริงทั้งหมดนะครับ
เราก็ถือว่าทำรางวัลสะสมนั้นติดอันดับถึงได้ไปนะครับแล้วก็เกาะอันดับมือต้น
เจอกันนะครับในเกมแรกกับทางไทยชื่อหญิงนะครับมือหนึ่งของโลก
อยู่สายหนักน้องเมย์นะครับไปติดตามกันหน่อยครับ
มันก็มีการจับสลากนะครับในการแบ่งสายออกมาครับ
ก็ฝั่งละสี่คนนะครับในรอบแปดคนสุดท้ายนะครับ
คัดมือหนึ่งถึงแปดของโลก รัชนกนั้นดีกรีมือสามของโลกนะครับ
ในประเภทหญิงเดี่ยวก็คว้าสิทธิ์ไปแข่งขันเป็นปีที่สี่
ด้วยคะแนนสะสมรวมอันดับห้าทำเงินรางวัลในซูเปอร์ซีรีส์ได้
ประมาณสิบห้าล้านบาทนะครับอยู่กลุ่ม เอ หนักมากเจอไทยจื้อหญิงนะครับ
ซึ่งจะแข่งขันเป็นเกมแรกด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าไทยหญิงเนี่ยเป็น
มือห้าของโลกจากเกาหลีใต้นะครับสถิติเท่ากับน้องเมย์ในการเจอกัน
นั่นคือเราแพ้เขาหกแล้วก็ชนะเขาหกส่วนเหอพี่เจียวมือสิบเอ็ดของโลก
ของจีนนะครับชนะน้องเมย์ทั้งสองครั้งที่พบกันก็มีโอกาสได้แก้มือในครั้งนี้นะครับ
ซึ่งนัดแรกนะครับเจอกับทางไทยจือหญิงส่วนสายบีนะครับน้องเมย์ก็น่าติดตามเหมือนกัน
อันตรายนะครับสายบีดูหน่อยอากาเดยามากุจินะครับมือแปดของโลกจากญี่ปุ่น

แล้วก็คาดว่าเธอนั้นตั้งเป้าหมายเอาไว้

ก็ผลงานของเธอนั้นก็อาจจะพยุงอันดับได้